คุณผู้ชมครับเรามาดูประเด็นนี้กันหน่อยนะฮะ
ประเด็นความเคลื่อนไหวของคุณแอนนาทีวีภู
เพราะว่าคุณแอนนาถือว่าเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของคุณแตงโมนะครับ
เมื่อวานนี้ไปให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีช่องหนึ่ง
เผยคำพูดของกระติกที่หลายคนฟังแล้วคงสะอึกแล้วฮะ ค่ะ
ประโยคนี้สำคัญมากนะ
และทุกคนที่อยู่ในรายการตกใจ

ถ้าเป็นคำพูดจากกระติกจริงนะฮะ
แต่คุณแอนนาบอกว่าเป็นคำพูดจริง

วันนี้ออกมาเปิดเผยเลยว่ากระติกพูดอะไรนะครับ
โดยคุณแอนนาวรินทรเปิดเผยผ่านรายการโทรทัศน์ช่องหลายสี
ถึงการจากไปของเพื่อนสนิทบอกว่าไม่เชื่อเลย
เรื่องที่แตงโมจะไปปัสสาวะท้ายเรือ
ที่ผ่านมาพวกเธอไม่เคยติดต่อมาหาอะไรเราเลย

มีแค่ได้คุยกับกระติกตอนที่ไปนิติเวศ

แต่กระติกไม่เข้าไปดูศพ

วันนี้ยังสงสัยว่าทำไมกระติกถึงไม่พูดความจริง
ยังเชื่อว่าสิ่งที่เล่าไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะฮะ

แต่กระติกบอกว่าทำไมต้องสาบาน

นี่ดูตักกะนะ
คือหลายคนตอนนี้จับจ้องมองไปที่ตักกะ
และความคิดของกติกเวลาให้สัมภาษณ์

กติกบอกทำไมสาบานทำไม

ก็เหมือนกับที่ย้อนแม่แม่แม่อยากเห็นหนูร้องไห้เหรอ

กระติกยังบอกอีกนี่ประโยคนี้คุณผู้ชม

คุณแอนนาบอกว่ากระติกบอกว่า
ทำไมแตงโมจะตายทั้งที

นี่คือจากปากของคนเป็นเพื่อนที่คบกันมา

คุณผู้ชมฮะประโยคนี้

ในรายการมีพยานเยอะแอนนาขอพูดเลย

ฟังแล้วจะร้องไห้เนอะถ้าเราเป็นเพื่อนนะ

ต้องทิ้งภาระและปัญหาไว้ให้ด้วย
คุณเป็นเพื่อนกับใครแล้วเพื่อนคุณเสียไป

นาบอกว่าแตงโมไม่รับแน่นอนยืนยันแบบนี้เลย

คือฆ่าฉันเถอะฆ่าฉันได้

คือโมเป็นคนนิสัยแบบนั้นจริง

ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่รับงานแบบนี้นะ

โอ้โหคงมีเงินมีทองแล้วล่ะนะฮะ

พูดน่าสนใจมากนะคะ น่าสนใจ

คือตอนแรกมีตัวละครห้าคน

แล้วจู่มีตัวละครลับโผล่มาน่าสนใจมาก
ประเด็นนี้ค่ะ ครับนี่แหละฮะคุณสันทนะบอกว่าประจักษ์พยานเหลือห้าชีวิต
ชีวิตเสียไปแล้วคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจ
รู้จักกับบิ๊กที่ปรึกษาระดับประเทศ
คนต่อมานักธุรกิจอยู่ในวงการพูดน้ำไหลไฟดับเลย
ใครพูดก็ต้องเชื่อผู้ชายอีกคนเป็นลูกน้องของนายคนนี้
ส่วนผู้หญิงอีกสองคนที่เหลือก็อย่างที่ทราบ
ฉะนั้นน่าจะเดาทางได้ คุณเดาทางซิบิ๊กต่อเขาว่าไง
แล้วเมื่อวานนี้บิ๊กต่อถึงพูดถึงขั้นพูดที่ว่ามีบิ๊กผู้ใหญ่คนหนึ่ง
เปิดห้องในโรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็รอ
รอ รอใครอะรอใคร นี่แหละ รอบนเรือนี้ไปหา นี่บิ๊กต่อเปิดประเด็นไว้แบบนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
บิ๊กต่อยังบอกอีกนะฮะว่าที่ตัวเขารู้มาเนี่ยคือรู้มาว่าน่าจะมีตัวละครมากกว่านี้
และอย่างที่คุณปุ้ยบอกเลยมีบิ๊กผู้ใหญ่คนหนึ่ง
อยู่ในห้องพักโรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อรอให้ ใครบางคนไปหา อื ม
เพื่อรอให้ใครบางคนพาคนคนหนึ่งไปหาเข้าใจไหมฮะ
และจากคำให้การที่ผ่านมายิ่งให้การมากยิ่งมีพิรุษ

พอยิ่งพูดแล้วพอไม่ได้พูดความจริงตั้งแต่ต้นเนี่ยพูดกี่ครั้งมันก็ไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
ขนลุกเลยฟังข่าวคุณตังโมเนี่ยแล้วก็พยายามขี้คายกันอยู่เนี่ยนะฮะ
มันมีประเด็นใหม่ออกมาทุกวันให้เราได้ตามกันนะฮะบางครั้ง
จริงเราเป็นนักข่าวนะแทบจะตามกันไม่ทันเลยค่ะ

ครับ สร้างสตอรี่กันจนเละเทะไปหมดนะฮะตำรวจก็ปวดหัว